โอ้โหงานอีเวนต์ดิฉันก็ดาราดังเพียบเลยค่ะ

เราเจอคุณวุ้นเส้นวิริธิภาสีแดงไหมคะ?
นี่เกาะอกสีแดงที่มีสร้อยทองอยู่ตรงนั้นนะคะ

เจอแบบนี้ก็ต้องถามถึงเรื่องเพื่อนสนิทเนี่ยค่ะ
คุณไอ้อภิษดาที่บอกท้องแล้วค่ะ
เป็นยังไงวุ้นเส้นรู้เรื่องหรือเปล่าค่ะ
วุ้นเส้นก็จับเข่าพี่นักข่าวคุยเราบอกว่า
พี่เอาจริงวุ้นก็รู้พร้อมทุกคนนี่แหละค่ะ
จริงวุ้นบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ดีใจกับไอซ์เนี่ยแหละค่ะ
จะมีแบบสามีป๋อสามีอะไรก็มันเลิศ
แล้วจะไปอยู่เมืองนอกก็เลิศเพราะว่าสามีรวยเลิศ
ก็เลยต้องถามวุ้นอีกนิดนึงวุ้นแล้วชีวิตเธอล่ะ
กับนักธุรกิจหนุ่มคุณนิกเนี่ย
จะได้แต่งปุ๊บปั๊บรับโชคแบบนี้หรือเปล่า

ยินดีกับเขานะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาถึงเวลาแล้วที่แบบว่าจะมีครอบครัวเตรียมตัวอยากจะมีลูกมาสักพักแล้ว พี่วุ้นทราบข่าวเขาตอนไหนคะเขาบอกเราตอนไหน
เราเพิ่งรู้พร้อมๆคนอื่นแหละวุ้นไม่ได้มองเลยอะว่า
จะมีหรือไม่มีอะคือ

คุยค่ะแต่ว่าแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบชัดเจนเลยไม่อยากพูด

ที่มีแล้วทุกอย่างเขาลงตัว

อืมนะคะก็พร้อมมากนะคะเสียงน้องแก้มเมื่อสักครู่
โอ้โหสันถันสะเทือนเลยค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็สู้ความหล่อของคนนี้ไม่ได้ค่ะ
บอกเลยเรื่องนี้คุณผู้ชมดูให้ดี

เล่นละครใช่ไหมได้บทละคร มาต้อง ต่อบทกับแฟน ถ้าเราเชื่อใจกัน
กับจันจิแต่ว่าเรื่องนี้ไม่กล้าต่อบทด้วยเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันวาบวิวเกินไป
เกินใจจะห้ามได้อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะมันก็เป็นงานที่จันจิก็เข้าใจดีค่ะ
ได้เห็นคลิปนะเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วคลิปนี้แหละค่ะ
ครั้งแรกที่เห็นแบบเต้นกระหนุงกระหนิงแบบนี้ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าพี่เอาจริงผมถ่ายไว้นานแล้วไปฟัง

เอาจริงเวลาเขาอยู่กับพี่ณเดชน์พี่แบร์นะคะ

เช่นเดียวกันเรื่องนี้ไม่กล้าต่อบทกับพี่ณเดชน์
เหตุผลเดียวกันเลยเพราะว่าวาบวิวเกินไป
ไม่เคยอยากเป็นดาราเลยจนพอมีฉากอะไรแบบนี้

แต่ว่าเชอรี่ต้องไปแบบนั้นเลยนะคะอยู่ในอู่รถอะ
รถนะคะ ใช่ใต้รถแล้วก็แบบพระเอกสไลด์มาอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็แบบไปจุ๊บอย่างนั้นแล้วก็ไฟพลุบอย่างเงี้ยเหรอ